พาคุณผู้ชมมาดูความปังของน้องแป้งมิดชัยนะคะ
ลูกสาวของพี่เอชายาต้องบอกว่าตอนนี้ไม่ธรรมดา

ละครมาลาทอนสี่สิบกว่าตอนยังไม่จบ
นะคะล่าสุดมีละครอีกสองเรื่องนะคะ
ขึ้นแท่นเป็นนางร้ายคั่วแม่เหล็กคนใหม่ไปแล้วจ้า
หนึ่งเรื่องนั้นก็คือโปรงลางฮักออนซอนค่ะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคือมาเฟียลำซิ่งค่ะ
และความเจ๋งของน้องแป้งคือไปได้ทุกช่องได้ทุกที่
น้องแป้งได้โคจรมาเจอกับใครรู้ไหมคะ ตั๊กแตนชนละดิ้วชนระดาของเราเนี่ยแหละค่ะเล่นเป็นลูกสาวกันนะคะ คือในเรื่องก็คือลายไม่แพ้แม่ แล้วตั๊กแตนเรื่องนี้ก็คือแซ่บมาก ใครคะ
ลับตีบทนางร้ายให้แตกกระจุยคือคำสอนของพ่อเดี๋ยวว่าคำสอนดีกว่าบอกว่าคำติของคุณพ่อเอชายา
คือพ่อบอกลูกตั้งแต่สมัยเล่นลิเกแรกแล้วค่ะว่า
แป้งเอ้ยลูกทำไมไม่มีจริตจักร้านความเป็นสาวเลย
คือแป้งได้ยินคือทำไงรู้ไหมคือแฟนก็ไม่มี
ช่วงนั้นนะคะไปดูซีรีส์เกาหลีคุณผู้ชม

ออกมาปังอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ

แล้วก็มาเฟียลำซิ่งค่ะ
แต่ละเพลงนี่แต่ละละครนี่แบบม่วนมาก
คุณแม่ก็จะเป็นพี่ตั๊กกะแตนชนระดา
ก็จะพูดอีสานใช่
หนูเป็นคนชอบดูซีรีส์ชอบดูละครแล้วก็เก็บมาเพราะว่า
เหมือนเด็กที่มันไม่มีความเป็นสาว
ก็เลยต้องแบบดูเยอะดูแล้วก็ฝึกฝนศึกษาอะไรอย่างนี้

เอ็นดู ชอบหรอกลูกพี่สตอ พยายาม

ลูกสาวอย่างน้องแป้งดีใจมากเพราะว่าแฟนคลับแม่เยอะกว่าพ่ออีกตอนนี้นะคะ
ที่สำคัญเห็นแอคติ้งคุณแม่เนี่ยเขาเป็นคนนิ่งแต่มุกเขามา
นี่แอคติ้งได้นะคะเรียกว่าลีลาก็มานะจ๊ะ

คุณแม่จังหวะดีมากแล้วใครจะไปรู้ว่า
คุณแม่ทำไมจังหวะโบ๊ะบะมากกว่าคุณพ่ออีก
เป็นคุณแม่มีแฟนคลับมากกว่าคุณพ่อเยอะเลยตอนนี้
ที่ในคลิปจะไม่มีคุณแม่ก็จะแบบถามหาเต็มเลย
เพราะว่าคุณพ่อชอบแบบว่าพาไปออกรายการอย่างนี้
คุณแม่บอกไม่ออกไม่ออกเธอต้องออกสิ
ตอนนี้แบบแม่เริ่มชอบแล้วเริ่มชอบกล้อง
เอาล่ะค่ะแจ้งเกิดดาราน้องใหม่แม่หนูนา

เป็นดาราท่านหนึ่งไปแล้วนะ
รักมากเลยนะคะครอบครัวนี้ก็เข้าไปติดตามได้นะคะ